ไม่รู้ว่าเป็นข่าวข่าวร้ายสำหรับผู้บริโภคหรือเปล่า
แต่ว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพี่แท็กซี่

ภายในปีนี้ค่ะผู้ใช้บริการแท็กซี่
อาจจะต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มนะคะ

ค่ะ นายกมลบุรณพงศ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกนะคะว่า
ตอนนี้เขากำลังอยู่ระหว่างพิจารณาปรับขึ้นค่าโดยสารรถแท็กซี่
ในส่วนของค่าเสียเวลาในกรณีที่รถจอดนิ่งหรือว่ารถติดไม่เกินหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โดยจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าจากเดิมเนี่ยให้ปรับอัตราเริ่มต้นกิโลเมตรแรก
จาก สามสิบห้า บาทเป็น สี่สิบ บาทแล้วนะคะ ค่าครองชีพเหมือนจะสูงขึ้นอีกแล้วนะ
มองบอกว่าแนวทางนี้น่าจะทำให้สามารถคงค่ากดมิเตอร์ไว้ที่ สามสิบห้า บาทได้
ซึ่งหลังจากนี้ต้องใช้เวลาหาข้อสรุปก่อน ที่จะไปเสนอกระทรวงคมนาคมให้พิจารณาต่อไป
และน่าจะมีผลบังคับใช้ทันภายในปีนี้นะคะ ส่วนกรณีผู้ประกอบการแท็กซี่ภายในสนามบินดอนเมือง
และสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยที่เขามีการเรียกร้องเรื่องขอปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารพิเศษมาตั้งนานแล้วจำได้ไหม
เขาเคยมีประท้วงกันด้วยนะ สำหรับกรณีที่ผู้โดยสารเขามีสัมภาระเยอะมาก
หรือว่าค่าบริการกระเป๋าขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ ภายในสนามบินเนี่ยเขาบอกว่ามีการนำรถกระบะดัดแปลงมาเป็นแท็กซี่
ซึ่งช่วงท้ายรถจะสามารถรับสัมภาระกระเป๋าได้จำนวนมากอยู่แล้ว แต่แท็กซี่กลุ่มนี้มองว่ามันมีขนาดเท่ากัน
แต่ไม่ได้ประโยชน์ค่าสัมภาระ นอกจากนี้มีการประชุมหารือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เพื่อจะนำเสนอโมเดลที่สามารถยอมรับร่วมกันได้แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับผู้บริโภคมากเกินไป
ซึ่งค่าสัมภาระแท็กซี่เนี่ยกระเป๋าสองชิ้นแรกก็จะถือว่าให้ขนฟรี
แล้วก็ต้องเป็นไปตามขณะที่ทางทอทกำหนดด้วย

ถ้าคุณปรับขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วการบริการคุณปรับปรุงหรือเปล่า
คุณจะไปทำเหมือนเดิมหรือเปล่า
ถ้าปรับขึ้นห้าเปอร์เซ็นต์แล้วยังจะเหมาจ่ายอยู่ไหม

นั่นนะฮะอันนี้คือคำถามที่แน่นอนผู้ใช้บริการอยากได้คำตอบ
แต่ว่านะพอหลังจากที่เลือกตั้งแล้วเนี่ย

แต่พอรัฐบาลใหม่มาอาจจะให้หยุดไว้ก่อนก็ได้

หลายพรรคชูนโยบาย Grab ให้ถูกกฎหมายนะ ถูกต้อง